สำหรับใครนะคะที่จะเดินทางไปประเทศเกาหลีใต้เนี่ย
ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าตมที่เกาหลีใต้เนี่ยเข้มงวดมากใช่ไหมคะ
ก็ต้องมีการเตรียมเอกสงค์เอกสารอะไรไปให้พร้อม
เพราะว่าเราจะได้เข้าประเทศได้อย่างสบายใจ
เพราะว่าวันนี้เรามีอีกหนึ่งเคสตัวอย่างคุณผู้ชม
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะนักแสดงสาวมากความสามารถ
คุณนุ่นวรนุษย์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกตมที่เกาหลีใต้เนี่ย
กักตัวเอาไว้เพราะว่าคุณนุ่นเนี่ยเขาได้มีการทวิตเตอร์
ผ่านทวิตส่วนตัวเนี่ยนะคะบอกว่า
คุณวรนุษย์คุณคือผู้โชคดีคนไทยคนแรก
ที่ได้รับการเชื้อเชิญเข้าห้องเย็นที่ตมเกาหลี

จากนี้ดาราสาวก็ยังมีการโพสต์อีกข้อความหนึ่งต่อมาบอกว่า
ครั้งที่สองแล้วค่ะที่เคยเข้านะคะ

เพราะว่าก็ทราบกันดีถึงความเข้มงวดของขั้นตอนการตรวจ
คนเข้าเมืองของที่เกาหลีใต้ว่าโอ้โหเข้มงวดสุด
ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาทั่วไปรวมไปถึงเหล่าดาราก็ตามทีแหละค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ได้ต่อสายตรงหาผู้จัดการส่วนตัวของพี่นุ่นนะคะ
ก็ได้รับคำยืนยันว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วนะคะ
แฟนค่ะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าพี่นุ่นเขามีหลักฐานเอกสารครบถ้วนทุกอย่าง
และตอนนี้ค่ะพี่นุ่นก็ยังเที่ยวพักผ่อนอยู่ที่เกาหลีใต้ตามปกตินะคะ
แล้วก็จะมีกำหนดกลับเมืองไทยในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
แฟนคลับก็สบายใจหายห่วงกันได้นะคะ
อย่างที่พี่นุ่นบอกเนี่ยว่าไปถึงเกาหลีใต้แล้วก็ยังถูก
ตมเชิญเข้าห้องเย็นไปแบบว่าสอบถามถึงที่มาที่ไปในการเข้าเมืองต่างด้วย
แม้ว่าเอกสารครบถ้วนเลยแล้วก็ถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นดาราเป็นคนมีชื่อเสียงนะ

คือต้องบอกว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยเขามีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างเข้มงวดนะคะ
ไม่ใช่แค่ดาราในบ้านเราจริงดาราจากทั่วทุกสารทิศ
เวลาจะ เดินทางเข้าเกาหลีใต้เนี่ยเขาบอกนะคะว่าเขามี มาตรการ ในการรักษาค่ วามปลอดภัย ค่ะ อืมใช
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเตรียมเอกสารหลักฐานที่จะยืนยันตัวตนของเราให้พร้อม
จริงแล้วเพื่อนคุณแม่ดิฉันก็เคยโดนเหมือนกัน
กักแล้วก็โดนส่งตัวกลับเพราะว่าเอกสารไม่พร้อมด้วย
ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีแพลนว่าจะไปอันนี้เรื่องของเอกสารเนี่ยสำคัญมากเลย
เตรียมตัวกันไปให้พร้อมด้วยนะจ๊ะแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างของพี่นุ่นวรนุษย์นะคะ
แต่ว่าตอนนี้แฟนคลับสบายใจหายห่วงได้เลย
พี่นุ่นเที่ยวพักผ่อนสบายแล้ว ชิลแล้ว
ตอนนี้ยืนยันจากผู้ จัดการส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ